ดราม่าของ คุณบอลเชิญยิ้มค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถูกลูกเพจคนหนึ่ง เข้ามาต่อว่านะคะเรื่องของการไลฟ์แจกเงินเพราะตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ก็เลย กลายเป็นดราม่าขึ้นมาว่าคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยต้องการสร้างกระแสด้วยการช่วยเหลือสังคมซึ่งพี่บอลเองนะคะเขายืนยันว่าทอืมค่ะ เออี่ทำเนี่ยนะไม่เคยคิดจะสร้างกระแสเพราะตัวเองมีพร้อมแล้วแค่ต้องการอยากจะช่วยเหลือสังคมบ้างในสิ่งที่ตัวเองพอทำได้
ที่ยังมีลมหายใจอยู่นอกจากนี้เจ้าตัวยังพูดถึงโพสต์ล่าสุดนะคะ
ที่บอกว่าผมขอนะผมไหว้ทุกท่านไม่ขอส่งเลขบัญชีรูปเด็ก
หรืออย่างอื่นทั้งในไอจีและเฟสนะครับผมขอเป็นอย่างอื่นบ้างนะ
ผมไม่ได้แจกใต้โพสต์นะครับถ้าแจกจะบอกนะครับ
อยากอ่านอย่างอื่นบ้างหวังว่าจะเข้าใจนะครับ
โดยนักแสดงตลกบอกว่าที่ต้องโพสต์แบบนี้เนี่ย
เพราะว่าทุกวันนี้มีแต่คนส่งเลขบัญชี
และรูปเด็กที่ดูน่าสงสารมาขอเงินตลอดเวลา
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าผมช่วยไม่ไหวแล้วครับ
คือผมไม่ดูเลยนอกจากรูปเด็ก ไม่ใส่เสื้อผ้า
รูปเด็กนอนกินนม รูปเด็กเอ่อ บางทีแบบพิการ เออ
คนป่วยคนอะไรเต็มไปหมดเลยครับ

คือจะบอกว่าพี่ครับ ผมไม่ได้ไปเก็บภาษีพี่นะครับ
ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่ในรัฐบาลหรือว่าองค์กรไหน
ที่จะต้องมานั่งรับผิดชอบทุกชีวิต
คืออยากให้เข้าใจเราเราหาเราหาเท่าที่เราช่วยไหว
ก่อนหน้านี้พี่บอลเขาก็มีการรวบรวมเงินนะคะ

แล้วก็ไลฟ์แจกเงินสำหรับผู้ที่ลำบาก
ซึ่งเขาก็มีกฎกติกาแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้

ซึ่งก็ทำให้พี่บอลเองออกมาประกาศว่า
แจกแล้วนะต่อไปนี้พอกันที
มันจบไปแล้วนะคะการไลฟ์พนันคือการช่วยเหลือครั้งนั้น
จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าช่วยเหลือครั้งต่อไป

แต่ว่าก็ต้องแบบว่านี่นะการแจกเงินก็
ถ้าใครไม่ได้ก็อย่าเสียใจไปเลยเนาะ
อย่าดราม่าไปเลยนะ ค่ะคุณผู้ชม